คุณผู้ชมฮะเรื่องของคนดวงดียังไม่หมด นะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของคนดวงดีที่เขาต้องมาแก้บน ค่ะ
คือเวลามาแก้บนแล้วแก้บนเยอะไอ้เราก็สงสัยไงว่าเขาทำยังไงถึงดวงดี
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยที่นี่ครับจังหวัดพระนครศรีอยุธ
ย่า นี่ครับคุณผู้ชมอาจจะพูดแบบเบาๆอาสมอาสมอะไร

อายุทยาจะต้องไปอาสมฤษี นี่แล้วคุณก็เดาถูกจริงครับ
ไปกันที่นี่เลยนะครับที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือฮาสิครับโอ้โหเล่นจุดประทัดกันซะเยอะ
ปัง เป็นหมื่นนัดนะครับประมาณสักหมื่นห้าร้อยนัดได้ครับ
แล้วที่สำคัญเขายกน้ำแดงมาหลายแพ็ค นี่เลยครับน้ำแดงสามสิบแพ็ค
เยอะมากเลยนะครับและอย่างที่บอกประทัดอีกหมื่นห้าพันนัด
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำเพื่อการแก้บนนะครับ
ไปถามคนดวงดีก็คือคุณพานุพงศ์ตาทิพย์คุณพี่ที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เขาเนี่ยนะฮะเล่าว่าตัวตัวเขาเองเดินทางมากราบไหว้กุมารเจ้าสัวเฮง
พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานบอกกับกุมารว่า หลังจากนี้ขอได้ไหม
ขอให้เป็นคนดวงดีมีโชคมีลาภ หลังจากนั้นเขาก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์ที่นี่
ก็ต้องบอกหน่อยแล้วกันว่าอ่างน้ำมนต์ที่นี่มันค่อนข้างจะชัดนะ
คือเขาบอกว่าเขาเสี่ยงเซียมซีด้วยแล้วสุดท้ายนะใครจะเชื่อครับ
เขาบอกว่าเขาดวงดี รับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลมาแล้วนะ
ดวงใครดวงมันว่าอย่างนี้ ก็ว่ากันไปอะแล้วเขาเชื่อไงว่าทั้งหมดเนี่ย
เกิดมาจากการกราบไหว้ขอพรกับกุมารเจ้าสัวเฮงเอ้างานนี้ยังไม่หมดนะ
เพราะคุณพานุพงศ์ยังบอกอีกว่าครั้งนี้มาแก้บนครั้งหน้าก็จะมาอีก
อยากจะขอโชคใหญ่สักครั้งถ้าหากได้นะงวดหน้าจะจัดประทัดให้แบบจุก
หูหนวกกันไปเลย ห้าหมื่นนัด นั่นคือครั้งต่อไป
ไม่รู้ว่าจะมีไหมสำหรับห้าหมื่นนัดแต่
ผมบอกแบบนี้ละกันว่าเรื่องของการไปขอโชคขอลาบเนี่ย
มันแล้วแต่คนจริงนะมันไม่ใช่ว่าได้กัน ทุกคน จริง ค่ะ
แต่ถ้าไปขอในเรื่องหน้าที่การงานแล้วผมบอกแบบนี้แล้วกันว่า
อยากให้ทุกคนตั้งใจทำมาหากินตั้งใจ ทำงานอย่างเต็มที่ ค่ะ
ความที่ว่าประสบความสำเร็จมันก็จะเดินทางมาหาคุณเองครับ